สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
สถานการณ์ฝนยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ
หลักก็จะเป็นในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย

ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวทั้งเหนืออีสานต้องเตรียมรับมือแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับภาพรวมปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดสถานการณ์ฝนมีแนวโน้มที่จะเข้าไปมีบทบาทในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
หลักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
แล้วก็มีโน้มมุ่งหน้าไปบริเวณอ่าวเบงกอก็คือด้านบนนู้นนะครับ
ดังนั้นช่วงที่ค่อยเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่จากตรงนี้นะครับ
แล้วก็ไปตรงนู้นก็จะสังเกตว่าจะมีการผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ตอนบนของประเทศไทยก็จะทำให้ในพื้นที่ดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนมาก
ยิ่งขึ้นดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เหนืออีสานอาจจะต้องเตรียมรับมือนะครับ
สีเขียวคือจุดที่มีปริมาณฝนตกสะสมนะครับ
สังเกตว่าเหนือแล้วก็อีสานตอนบนมีกระจายตัวหลายแห่งเลยทีเดียว
ตอนกลางก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ก็จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคาดการณ์วันนี้สถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
พื้นที่ภาคเหนือนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีตกหนักบางแห่ง
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็เหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ

ส่วนภาคอีสานครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนเป็นพิเศษก็คือ
จังหวัดน้องคายบึงกาลสกลนครชัยภูมินครราชสีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ
ภาคตะวันออกมีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยมีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
ฝั่งอันดามันหลายพื้นที่เลยทีเดียวระนองพังงาภูเก็ต
ต้องระวังฝนตกหนักแล้วก็คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรด้วย
กรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนยังคงมีอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ใครที่จะใช้ชีวิตโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
โอกาสการเกิดฝนยังคงตกเยอะอยู่นะครับดังนั้นวางแผนการใช้รถใช้ถนนดีด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ